คราวนี้พาไปที่พยาวที่พยาวเนี่ยเขามีของฝากเป็นตุ๊กตาที่แต่งชุดไทยลื้อ
แต่ตุ๊กตาเนี่ยมันเป็นหน้าตาฝรั่งไงดูแบบจิ้มลิ้มน่ารักมาก
แต่แต่งชุดชาวเผ่าเป็นไทยลื้อนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมนี่เลยเห็นไหมดูหน้าตาสิน่ารักจังเลยค่ะ
แล้วก็เขาก็ทำอิริยบทต่างเนี่ยมีทอผ้าอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นโมเดลสไตล์ฝรั่งแล้วก็เอามาแต่งชุดชนเผ่าไทยลื้อ
เป็นการจำลองวิถีชีวิตชาวไทยลื้อดั้งเดิมค่ะ
มีอะไรบ้างเมื่อกี้ที่เราเห็นอิริยบทของเขานั่งทอผ้า
ช่วยกันย้อมผ้าแล้วก็มีตุ๊กตาอีกหลายแบบเลยนะคะเนี่ย
เขานิยมซื้อเป็นของฝากกันนะ
เป็นของฝากจากอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
แล้วในโลกโซเชียลเขาก็แชร์กันไงด้วยความที่น่ารัก
ดูสิ ใช่ แล้วก็ตุ๊กตาไทยลื้อเหล่านี้เนี่ยนะคะ น่ารักมากนะเนี่ย
เป็นฝีมือของนางนายนาวงใหญ่ทำเป็นงานอดิเรกค่ะ
เพราะว่าลาออกจากงานประจำมาจะมาดูแลพ่อแม่
ตอนแรกนี่นะคะคุณพี่นายนาเขาก็ทำเป็นของชำรวยเล็กน้อย
จากพวกวัสดุธรรมชาติแถวบ้านนี่แหละ
แต่ทีนี้พอทำมามันขายไม่ได้มันขายไม่ออก
ก็เลยมานั่งนึกดูวิถีชีวิตสมัยเด็กของเรา
พ่อแม่สอนอะไรเราบ้างปู่ย่าตายายสอนอะไรเราบ้าง
ก็นึกไงว่าเขาก็มีสอนพวกเย็บปักถักร้อย
ทำสวนทำนาทอผ้าตำหูก
ทีนี้เลยเอามาประยุกต์ใส่เข้ากับตุ๊กตาที่หน้าตาฝรั่งดูตาแบบแป๋วกลมโตแบบ นี้ค่ะครับ

ทีนี้พอทำมาโพกผ้าใส่เสื้อผ้านุ่งผ้าสิ้นอะไรมันก็น่ารักดี
ก็เลยเอาไปโพสต์ลงโซเชียล
ที่แรกเนี่ยนะคุณทำเอาไว้แค่ยี่สิบชุด
แล้วก็ขายหมดแบบเร็วมากเลยค่ะ
หลังจากนั้นออเดอร์เข้ามารัวเลยค่ะ
คุณผู้ชมต้องจองกันเนี่ยนะข้ามเดือนเลย
โดยคุณพี่นายนาบอกว่าภูมิใจสิคะ
ที่เป็นส่วนหนึ่งในการบอกเล่าวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยลื้อ
ให้คนทั่วไปได้รับรู้แล้วก็รับทราบ
ผ่านทางตุ๊กตาน่ารักแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมดูแล้วเห็นว่าน่ารัก
อยากจะเอาไปตั้งโชว์อยากจะเอาไปมอบให้เป็นของที่ระลึก

ตุ๊กตาเนี่ยเขาขายชุดละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
พวงกุญแจไทยลื้อพวงละห้าสิบบาท
ถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็โทรศัพท์กริ้งกลาง

ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แล้วค่ะ
แปด สี่ หก แปด เจ็ด หก สี่ ห้า ห้า เนี่ยชอบจังเลยแล้วดูสิ สีเสือที่เขาทำเนี่ยเขาก็เข้ากัน น่ารักเนาะ
ผ้าสีชมพูเสือม่วงแบบนี้
แล้วมันก็สืบทอดเรื่องของวัฒนธรรมด้วยเนาะ
แล้วก็เรื่องของการทอผ้าด้วยนะครับ

ดีมากนะครับมีโอกาสจะไปทางภาคเหนือทางพยาว

ไม่ใช่หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาว